จังหวัดสมุทรประการร่วมกับปปศ.
ภาคหนึ่งแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดจังหวัดเลยนะครับ
เป็นการไปลุยตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายหนึ่งร้อยจุดครับ
ได้ทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ครอบครองยาเสพติด
หนึ่งในนั้นครับเป็นลูกชายของกำนันชื่อดัง

นายพินิษฐ์หานพาณิชย์นะครับ
ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการร่วมกันกับพันธบรวจเอก
วสันบุญเจริญรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดครับ
แล้วก็ทางด้านของฝ่ายปกครองกว่าสองร้อยนาย
เข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายและกลุ่มผู้ค้า
แล้วก็ผู้เสพยาเสพติดภายใต้ชื่อปฏิบัติการประชารัฐร่วมใจ
มุดประการปลอดภัยยาเสพติดคืนคนดีสู่ครอบครัวสร้างความเข้มแข็งชุมชนครับ
ในพื้นที่ หก อำเภอรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า จุด
เจ้าหน้าที่สามารถจับผู้ต้องหาเป็นผู้ค้ารายย่อยได้สิบเจ็ดคน
ครอบครองยาเสพติดอีกหกคน
จำนวนนี้มีนายวุฒิพัฒน์จุลเมษนะครับอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นลูกชายของกำนันชื่อดังย่านพระประแดงรวมอยู่ด้วยครับ
โดยถูกจับที่ท่ามเรือบ้านของตัวเองที่พักอยู่พร้อมกับยาไอซ์แล้วก็ยาบ้าจำนวนหนึ่ง
สำหรับผลการปฏิบัติการโดยรวมทั้งจังหวัด
เจ้าหน้าที่ก็สามารถยึดของกลางเป็นยาบ้าได้ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เมตร
ยาไอซ์ สามสิบสองจุดสาม กิโล สามสิบสองจุดสาม กรัมนะครับแล้วก็กัญชากว่า สิบหก กรัม
กระท่อมแล้วก็ปืนอีกสี่กระบอก
นอกจากนี้ก็ยังสามารถไปยึดทรัพย์ได้กว่า หกหมื่นแปดพัน บาท
พร้อมทั้งยังสามารถค้นหาผู้ติดยาเสพติด
เพื่อนำไปสู่กระบวนการบำบัดรักษาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนครับ
สำหรับผู้ที่ติดยาเสพติดเจ้าที่ก็นำตัวไปคัดกรองเพื่อ
ส่งเข้าบำบัดรักษาที่กองพันธหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบ
ภายหลังการบำบัดแล้วเสร็จ
เพื่อให้สามารถเลิกยาเสพติดแล้วก็กลับมาเป็นคนดีมีคุณภาพของสังคมต่อไปครับ